กลับมาเบรกนี้ไม่รอช้าเข้าเรื่องดราม่าเลยละกัน
จะตัดสินอยู่แล้วเชียร์มันมีเรื่องดราม่าขึ้นมากับตัวเต็งซะด้วยคุณผู้ชมค่ะ
เหมือนจะแฉใครบางคนนะ

ส่งเด็กนางงามประกวดซะเอง
ซึ่งเป็นข้อตกลงตั้งแต่แรกแล้วว่าข้อนี้ผิดกฎ
ทีมงานห้ามส่งนางงามประกวดเอง
แต่กลับกลายเป็นว่ามีการส่งนางงามประกวดแบบนี้
ทำยังไงล่ะและนางงามคนนั้นคือนางงามตัวเต็งด้วย
ไม่ใช่ใครที่ไหนเขาว่ากันว่าเป็นน้องเฉอเอม
หนึ่งในตัวเต็งที่หลายคนว่าจะเป็นคนที่เดินหน้าไปคว้ามงสามมานั่นเองนะคะ
คือมันโป๊ะอย่างนี้เขาว่ากันว่าไปติดตามในอินสตราแกรมของน้องเชอเอม
เชอเอมลงเอาไว้เป็นเบอร์ผู้จัดการส่วนตัว
เบอร์โทรศัพท์ผู้จัดการส่วนตัวน้องเชอเอม
แล้วตกลงกันแล้วนี่ว่าคนในกองประกวดห้ามส่งเด็กแล้วเกิดอะไรขึ้น
ทำให้แฟนคลับนางงามรู้สึกผิดหวัง
รวมไปถึงรู้สึกไม่แฟร์กับเพื่อนผู้เข้าประกวดคนอื่น
ก็เลยมีการคลางแคลงใจว่าทุกครั้งที่น้องเชอเอมออกสื่อ
หรือว่าตอบคำถามตั้งแต่คัดเลือกรอบสามสิบคนเนี่ย

คุณถึงได้ตอบฉะฉันฉับขนาดนั้นค่ะ
ก็อยากจะให้น้องเชอเอมออกมาชี้แจงกันอีกครั้ง
พูดคุยกันมาด้วยนะคะทั้งพี่ปุ้ยแล้วก็พี่นะคุณอ้ำ
ผู้บริหารทั้งหลายออกมาไลฟ์ชี้แจงถึงประเด็นนี้

สืบรู้มาสักระยะหนึ่งแล้ว
ซึ่งเจ้าตัวที่เกิดกรณีนี้
มีการคุกเข่าเข้ามากราบขอโทษกันไปแล้วในส่วนของพี่เลี้ยงนางงาม
แล้วก็บอกอีกว่าการที่จะเป็นพี่เลี้ยงนางงามคุณไม่ผิดเลย
แต่คุณผิดตรงที่คุณมาทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงในกองประกวดด้วย
มันไม่แฟร์กับผู้เข้าประกวดคนอื่น
ทิ้งท้ายด้วยว่าคุณตัดสินใจเอาเองละกัน

ในเรื่องของการที่น้องเชอเอมจะเดินหน้าประกวดต่อไปหรือเปล่า

ในเหตุการณ์ที่น้องไม่มาเขาชี้แจงอย่างนี้ค่ะ
บอกว่าน้องเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของการเจ็บขา
ก็เลยไปร่วมกิจกรรมกับเพื่อนไม่ได้นั่นเองนะฮะ
แล้วก็ข่าวแถลงการถอนตัวจากการประกวดเนี่ย
วันที่ ยี่สิบแปด วันนี้ทางผู้จัดการเชอเอม
แล้วก็เตรียมจะออกมาแถลงข่าวกับเรื่องราวดราม่าที่เกิดขึ้น
เห็นบอกว่าเปอร์เซ็นต์ในการถอนตัวในการประกวดเนี่ย

แต่จนแล้วจนแล้วก็ยังไม่มีการแถลงข่าวนะ

คุณผู้ชมเขาบอกว่าเอ๊ะถ้าน้องอยู่ต่อเนี่ย
มองหน้าเพื่อนในกองประกวดยังไง

ในวงการนางงามน้องโดนแกล้งหรือเปล่า
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาหาข้อสรุปกันแต่ว่า